เป็นคลิปที่มีการแชร์มีการพูดถึงกันอยู่
ผู้เสียหายมีการนำคลิปมาร้องเรียนเขาบอกว่า

แต่ว่าถูกเชิญตัวไปสอบสวนต่อที่สอนอ
เขาบอกว่าเขาไม่ใช่ผู้ต้องหาทำผิดร้ายแรงทำไมต้องเชิญตัวไป

นี่ดูตา จับเลยเนี่ยจะเอารถไปตรวจสอบ ตรวจสอบตรวจสอบนี่ตรวจสอบ ผมให้ตรวจสอบเถอะ เล่มตัวจริงมีไหม เขาให้พกสำเนาครับ นี่แหละครับเป็นคลิปวิดีโอที่ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รายหนึ่งนะครับถ่ายเอาไว้แล้วก็นำไปโพสต์ใน เฟซบุ๊ก

โดยมีการขอดูเล่มทะเบียนตัวจริงพร้อมกับเชิญตัวไปที่สถานีตำรวจในข้อหาคนซ้อนไม่สวมหมวกกันน็อกครับ

ซึ่งเจ้าของคลิปจึงตั้งข้อสงสัยว่า
ทำไมตำรวจถึงต้องยึดรถแล้วก็เชิญตัวไปที่โรงพัก
เพราะไม่ได้เป็นผู้ต้องหาหรือว่าผู้ต้องสงสัยคดีอะไรต่างนะฮะ
ล่าสุดก็มีคนไปชมคลิปนี้สามแสนครั้ง
พร้อมกับแสดงความคิดเห็นเป็นอย่างมากครับ

หรือว่าตำรวจนอกเครื่องแบบนั้นสามารถจับ
เรื่องของการจราจรได้ด้วยหรือไม่
ขณะที่นายเพ็ญเพชรคงเพชรเจ้าของคลิปก็บอกว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของวานนี้เอง
ที่บริเวณจุดกลับรถแสงจันทร์ถนนกิ่งแก้ว
ขณะที่ตนเองนั้นกำลังขับขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
ไปเจอกับตำรวจนอกเครื่องแบบกลุ่มนี้ครับ
ที่มาขอตรวจค้นรถจักรยานยนต์

ก็ได้ให้ตำรวจจราจรมาเขียนใบสั่งในข้อหา
รถจักรยานยนต์ไม่ติดกระจกนั่นเองครับ
นอกจากนี้พันธุ์ตำรวจโทภูวนัยเสนาวุฒิรอง
ผู้กำกับป้องกันและปราบรามสนรัฐกระบังก็เปิดเผยว่า
บุคคลในคลิปเป็นตำรวจตัวจริงนะครับไม่ใช่ตำรวจปลอม
ซึ่งในขณะนี้กำลังอยู่ในช่วงของการระดมกวาดล้างเรื่องของยาเสพติด
มีทั้งในเครื่องแบบแล้วก็นอกเครื่องแบบอย่างที่เห็น
ซึ่งมีอำนาจในการขอตรวจค้นได้ในกรณีที่เจอผู้ต้องสงสัยครับ
ซึ่งเหตุการณ์ในคลิปก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติงานตามหน้าที่ปกตินะครับ
แจ้งว่านี่คือการปฏิบัติงานของตำรวจ
ส่วนในเรื่องของการขอดูเล่มทะเบียนตัวจริงนั้น
ถ้าหากในกรณีที่สำเนาไม่ชัดเจนก็สามารถขอดูเพิ่มเติมได้
อันนี้ก็ย้ำว่าถือว่าไม่ผิดกฎหมายนะครับ